ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสด

โดยมักจะพบกับคนที่มีแววตาคมดุ
มีอำนาจยึดมั่นมีลักษณะคมเข้ม
กิริยาท่าทางเยือกเย็น
ได้แก่คนราศีพิจิกษ์มังกร
มีน กรกฎ กัน
ส่วนคนมีคู่ที่ระหองระแหงกันก็จะเริ่มดี
ชีวิตคู่กลับมาสู่ความสมหวังหวานชื่นอีกครั้ง
สุขภาพจะมีอาการของโรคฤษีดวงทวาร
ฝีในที่ลับหรือแผลที่ทำให้เกิดอาการเจ็บบริเวณก้น
และโรคที่เกิดจากระบบสืบพันธุ์
การเงินจะมีเหตุร้อนให้ต้องจ่ายออกไปอีก
หรือจำเป็นต้องหมุนเงินหนักขึ้นแบบจับแพะชนแกะ
ทวงหนี้มีโอกาสได้คืนบ้างแต่ก็เพียงเล็กน้อย
ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ยังหวังได้ยาก
มีรายได้ย่อยผ่านเข้ามาบางทีก็ไม่เหลือเก็บ

การงานเป็นช่วงที่ต้องปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย
พยายามแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างเอาไว้ให้มากที่สุด
สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดคือการใช้คำพูด
และการแสดงกิริยาท่าทาง
ทำให้เกิดการเข้าใจผิดและเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์